สิบเอ็ด คลุ้มคลั่งเอาหนังสติ๊กเนี่ยยิงบ้านเขามั่งยิงรถเขามั่งนะครับ
จนเขาต้องตามจับกันกว่าจะจับได้โอ้โหเหนื่อยอะ

ล็อกคอมันเลย
เครื่องมือที่ตำรวจไทยขาดไม่ได้ซะแล้ว ไม้งาม
ตำรวจสพน้ำพองเอาไม้งามมาครับ
สยบความคลั่งของผู้ชายคนนี้หลังจากหนีเข้าไปในห้องน้ำของบ้านหลังหนึ่ง
ในตะบนท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยคลุ้มคลั่งฮะคุ้มคลั่งหนักหนักขนาดไหน
ใช้หนังสติ๊กไปยิงใส่บ้านเขาบ้างรถของชาวบ้านเขาบ้างได้รับความเสียหาย
แล้วก็เดินถือมีดกวัดแกว่งไปมาท้าทายชาวบ้านเข้ามาเด้เข้ามาเด้อะไรแบบเนี้ย
สอบถามทราบว่าบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านที่ผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ครับ
แต่หลังจากลูกชายคลั่งทำลายข้าวของขู่จะทำร้ายคนในบ้าน
พ่อกับแม่บอกไปก่อนนะไปอยู่บ้านญาติก่อนก็ให้ลูกชายอยู่บ้านคนเดียวไป
โดยไม่ได้ทำงานทำการอะไรจากนั้นมาลูกชายก็มักจะเอะอะโวยวายเสียงดังเป็นประจำครับ
แต่ครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งเพราะว่าแม่ทำไมดูเหมือนคนหลอนยา
พ่อกับแม่บอกนะจนชาวบ้านแจ้งขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
พอตำรวจมาถึงก็เอาชายคลุ้มคลั่งคนนี้ก็ปิดบ้านล็อกขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ยิงหนังสติ๊กใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนั่นนะฮะหลังจากเกลี้ยกล่อมโอ้โหชั่วโมงกว่า
สุดท้ายเขาก็ออกมาจากบ้านแล้ววิ่งจู๊ดเข้าห้องน้ำตรงนี้
จนถูกตำรวจจู่โจมแล้วควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพน้ำพอง

ก็มีข้อมูลบอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย